เขาบอกว่าเป็นมะเร็งในกระแสเลือด

หลังจากนั้นผ่าเสร็จก็ไปตรวจ

จะเก็บจะเก็บเด็กไว้ไหมหรือว่า
ผมเป็นพี่เขาปีหนึ่งพี่ ผม ยี่สิบแปดใช่ อ๋อยี่ แปด

คบกันมา รักกันมากี่ปีแล้วคะ ใคร ถามมิ
ตั้งแต่ เรียน สิบสามปี สิบ สามพี่

ถ้าถ้าวันที่สิบแปดเนี่ย
ก็สามปีครบสามปีที่แต่งงานกัน
ตอนแรกอะมันมันเป็นเหมือนว่า
ก้อนที่เต้านมก่อนนะครับ

เต้านมมันโตขึ้นแล้วก็แบบมันแข็ง
มันบวมโตข้างเดียว
เจาะก้อนเนื้อไปดู แล้วก็แจ้งผลมา
เขาบอกว่าเป็นมะเร็งในกระแสเลือด
ชนิดร้ายแรงอะครับเขาบอกชนิดร้ายแรงเลย
ก็คือจะพบแค่หนึ่งในล้านอะน้อยมากที่คนจะเป็น

ตอนที่เริ่มสู้ก็คือรักษาตัวตั้งแต่ตอนที่ผ่าตัดครั้งแรกอะพี่
ประมาณประมาณยี่สิบสามยี่สิบสี่ครับค่ะ
ผ่าครั้งแรกเสร็จ ก็มาเจอ มาเจออีกอีกครั้งหนึ่งก็ต้องผ่าผ่าทิ้ง
แล้วก็มีมีผ่าอีกครั้งหนึ่ง
ตอนนั้นผ่าแล้วหลังจากนั้นผ่าเสร็จก็ไปตรวจก็รู้เพิ่งรู้ว่าท้องอะครับ
ผ่าครั้งไหนคะที่รู้ว่าท้องอะค่ะ
ครั้งที่สามนี่ ครั้งที่สาม ค่ะ
หมอเขาให้มาถามว่า จะเอายังไง
จะเก็บจะเก็บเด็กไว้ไหมหรือว่าจะจะเอาออกเพื่อที่จะรักษาต่อ
หมอเขาบอกว่าถ้าถ้าเกิดว่าเก็บเด็กไว้อะ มันจะรักษาต่อไม่ได้
คือมันต้องเหมือนกับว่าให้ยาบำบัดดี
ผมเป็นคนบอกเขาเองว่าให้เก็บไว้ดีกว่า
แล้วเขาจะเกิดมาเป็นยังไงก็ช่าง

เพราะว่าการที่มันทำร้ายคนคนหนึ่งอะเหมือนมันเหมือนการฆ่าเขาแหละพี่

หมอเขาถามว่าสรุปว่าจะรักษาต่อใช่ไหม

ก็บอกเขาไปอย่างนั้นว่าเราจะเก็บเราจะเลี้ยงเขา
ช่วงประมาณเจ็ดเดือนแล้วอะคือมันมีก้อนขึ้นที่เต้านมแหละ
ที่เดิมที่ผ่าไปแล้วก้อนที่มันขึ้นน่ะมันกำลังมันก็ท้องอยู่
แต่ทีนี้จะรอให้คลอดเสร็จก่อนแล้วค่อยค่อยไปรักษาตัวต่อ
ผมฝากฝากครรภ์ที่รามามันอยู่ข้างสถาบันมะเร็งอยู่แล้ว
หมอที่รามาเขาก็บอกว่าก็คือเขาจะมีสูตินารีด้วย

มันก็ จะดูแลควบคู่กันไปสองอย่าง ค่ะ
ก็คือเขาเขาอยู่จนจนครบเลย ตามกำหนดแข็งแรงทุก อย่าง ค่ะ เก้า เดือน
ใช่ครับเด็กปลอดภัย ลูกลูกครบทุกอย่างเนี่ย เรา ค่ะ

หลังจากนั้นก็ตรวจ ตรวจเจอของของน้องขนม
เป็นท่อที่ต่อกับหัวใจมั้งพี่

คือมันต้องต้องใช้เวลานานไงพี่

หมอเขาก็บอกว่าผ่าต้องผ่าตัด

เหมือนผ้าแบบผ่าตัดผูกผูกข้อไว้เพื่อที่ไม่ให้มัน

แต่ว่าแม่เขาอะออกจากโรงพยาบาลแล้วก็
รักษาการฉายแสง เป็นผ่านรังสีอะพี่

คือเราต้องรักษาทั้งตัวลูกด้วยแล้วก็ตัวภรรยาด้วยอะ อ่า
ใช่ใช่ก็บอกเขาว่าไม่ต้องร้องไห้
เพราะตอนนั้นลูกอยู่ในตู้คือเขารอผ่าตัดอะ
ก็บอกว่าอย่าร้องเดี๋ยวลูกเห็น เขาก็จะร้องตาม
เพราะว่าแฟนผมยืนน้ำตาไหลลูกก็ร้องไห้ในตู้
ผมก็บอกเขาแหละว่าห้ามร้อง เดี๋ยวมันจะไม่สบายใจทั้งสองฝ่าย
แล้วพยาบาลที่เขาดูแลพี่เขาก็บอกว่าเด็กคนนี้สู้นะ
เขาไม่เคยที่แบบร้องโวยวายอะไรเลย
เขาก็นอนแล้วก็กินปกติ
พอหลังจากผ่าตัดที่ที่ปิดตรงหัวใจมา
พี่ ว่าเขาตรวจเจอหัวใจเต้นเร็วผิดปกติค่าตัวเหลือง
ก็มีหัวใจที่ท่อหัวใจถูกถูกปิดไม่สนิทมันเป็นรูรูใหญ่
ก็เลยต้องผ่าตัดผมก็คุยคุยกับเขาแหละก็ต้องยอมทำทุกอย่างอะให้มันหาย
สองอาทิตย์ที่ลูกอยู่โรงพยาบาล แต่แต่แฟนผมก็รักษาตัวนะ
ระหว่างนั้นก็รักษาตัวนะคือ ไปไปฉายแสง
ฉายแสงเสร็จก็มามาหาลูกที่โรงพยาบาลต่อ คือทำอย่างเงี้ยอยู่ประมาณสองอาทิตย์
แล้วก็ไปรับออก หลังจากนั้นเขาก็รักษาตัวเลย ยาวๆ
ตั้งแต่ต้นปีอะพี่ต้นปีมาก็เริ่มรักษาตั้งแต่คลอดลูกมา
รักษาวนมาจนถึงจนข้ามมาปีเนี่ยครับตั้งแต่ปีที่แล้ว
ก็มีช่วงหลังก้อนที่ตับมันโตครับเนี่ยยี่สิบเซนพอมันโตปุ๊บ
มันอึดอัดพี่ ภรรยาผมมันอึดอัดท้อง
มันเริ่มมาทรุดตอนวันที่สามสิบ สามสิบเอ็ดตุลาคมครับ
เพราะเดือนนั้นเป็นเดือนเกิดเขาเขาได้จัดวันเกิดเขาไง

สิบเอ็ด ตอนนั้นลูกลูกสาวอายุเท่าไหร่คะ ขวบ
ขวบประมาณสี่เดือนห้าเดือนพี่
ใช่ครับก็คือหมอก็พูดมาว่า มีโอกาส

ช่วงนั้นที่ทรุดเขา เขาไม่มีสติ

แต่ว่าผมเรียกว่าเมเม ตื่นตื่น
แล้วก็ให้มอง เขาไม่มีแรงไม่มีอะไร
พาไปโรงพยาบาลตอนห้าทุ่ม
ถึงห้าทุ่มสิบเอ็ดนาทีพี่ที่โรงพยาบาลห้องฉุกเฉิน
ที่เริ่มทรุดอะพี่ มันก็เจ็บไปหมดเลย
ทั้งท้องกระดูก อ่าหลังมีหลังมีตุ่มขึ้นมา
ก็คือมันคือเชื้อมะเร็งมันดันขึ้นมา
เพราะว่ามันกินเข้ากระดูกไปแล้ว เชื้อมันกระจายไปหมดแล้ว ค่ะ
พอวันที่เขาจะเสียผมผมพาลูกไปหาหมอด้วย
ก็คือพาไปหาเขาก่อนนะแต่ตอนนั้นอาการเขาไม่ไหวแล้ว
เพราะตอนเช้าที่ผมไปพี่มีพี่ๆวงเคลียร์ที่ว่าเป็นศิลปินนักร้องอะ
เขาเข้าไปเยี่ยมด้วยนะ ตอนที่เขาไปถึงเขาบอกว่า
พี่พี่แพทวงเขียนะ ที่มาเยี่ยมน้องอะนะ
เขาก็ตอบรับนะพี่ อืมเขาพูดแค่นั้น

เขารู้สึกเขารู้ว่ามีคนมาอะไร อืม เขา
ที่เขาจะไปดูคอนเสิร์ตแต่แต่ไม่ได้ไปตอนนั้นท้อง
ซื้อบัตรไว้แล้วเขาอยากไปดูแต่เขาไม่ได้ไปไง
อยู่เลยพี่ผมนั่งกระจับมือเขาไว้
ผมบอกว่าผมผมอยู่นี่ผมจะอยู่ตรง

ผมบอกเขาแล้วว่าผมไม่ทิ้งเขาไปไหนหรอก
แล้วก็ตอนที่เขาเสียเป็นช่วงที่จังหวะที่พี่เขาเล่นดนตรีด้วย
ช่วงที่มีคนส่งข้อความไปหาเขาบอกว่าน้องเสียแล้วนะ
เขาอยู่โรงพยาบาลมาประมาณ ตั้งแต่วันที่สี่อะพี่สิบวัน
ถ้ารวมกับวัน รวมกับวันที่อยู่ห้องฉุกเฉินอีกสามวันก็น่าประมาณสิบห้าวัน
ไง แต่ผมบอกว่าไม่ต้องห่วงว่าผมดูเอง ก็สัญญาเขาแต่พี่บอกเขา ครับ บอกจะ

คือให้กำลังใจพี่อยากจะบอกคนที่มีคนที่คนที่เขารักกันอยู่พี่
ก็ให้เขาดูแลกันให้ดีดีกว่า
ต่อให้เขาจะเป็นยังไงคุณอย่าทิ้งเขาไป
เพราะว่า ผม ผมคบกับเขามา
รู้ทั้งรู้ว่า สักวันหนึ่งพี่เขาก็ต้องตายจากผม
ผมคิดกับเขาผมผมบอกเขานะบอกว่าไม่ต้องห่วงหรอก
ต่อให้เป็นเป็นยังไงก็ต้องอยู่ดูแลอีกแล้ว
ถ้าจะคิดจะไปอะไปตั้งนานแล้วไม่ต้องอยู่ทุกวันนี้หรอก

ผมถามว่าทำใจไหมผมผมพยายามไม่คิดนะพี่
คือผมรู้อยู่แล้วว่ามันต้องเกิดอะ
เวลาคนรู้จักผมอะถามมาอย่างเงี้ย
ผมก็บอกว่า หมอเขาบอกมาอย่างเงี้ยเดี๋ยวว่านี่แล้ว
เขาเขาก็พูดกับผมว่าเฮ้ยพูดจริงหรือพูดเล่นมันไม่ตลกนะเรื่องแบบเนี้ย
แต่เวลาผมพูดอะพี่หน้าผมมันมันชอบยิ้มอะพี่

คือทำให้มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นดีกว่า อืม

คิดตลอดอะพี่ไม่อยากให้มันเกิด
ไหม ถามว่า ขนมแม่อยู่ไหน ค่ะ
แม่ไหนลูก ตอนนั้นยังไม่ได้เข็นเข็นแม่เขาออกมา คือนอนอยู่
เขาชี้ขึ้นไปบนฟ้านะพี่ บอกแม่อยู่บนฟ้าเหรอลูก
บอกเขาก็ไปข้างหน้าบอกอืม คือเขาเขารู้พี่
ขายเม็ดมะม่วงหิมพานต์ทอดพี่
เพิ่งจะเริ่มขายพี่ก็ต้องมันก็ต้องวัดไปเลยพวกผมก็ต้องหาหาอะไรทำที่มัน
ก็คิดว่าเอาไงก็ได้พี่ให้มันพอ
เหนื่อยไหมผมว่ามันไม่เหนื่อยหรอกพี่
เขาอยู่ดีผมลำบากไม่เป็นไรหรอกพี่
เวลาเปิดรูปในโทรศัพท์ดูพี่

มันแบบนั่งมองแล้วแบบ